ต่อเนื่องกันเลยดีกว่ากับนักร้องหนุ่มงานแน่นคนนี้นะคะ

ลูกชายเนี่ยเขาจะเป็นดาราแล้ว
ด้วย นี่มีงานแสดงติดต่อมาแล้วคุณผู้ชม
เตรียมเป็นนักแสดงหน้าใหม่น้องใหม่ค่ะ
ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าปีนี้มันปีทองน้องไลอันจริงคุณผู้ชม
เรานำเสนอข่าวมาตลอดนะคะแล้วก็ดีใจกับน้องๆ
เพราะว่าทุกวันทุกย่างก้าวน้องตื่นมา
ปุ๊บโอ้โหแฟนคลับแม่ยงแม่ยกโอ้โหรักกันมากมาย
พวงมาลัยแน่นคอทุกงานค่ะ
ล่าสุดนะคะน้องไลอันเนี่ยเปิดใจกับทีมข่าวของเราว่า
พี่ผมกำลังมีละครแล้วเนี่ยละครติดต่อเข้ามานะคะ
แต่ว่าขออุบรายละเอียดไว้ก่อนละกันอยากให้ติดตามนะคะ
ส่วนเรื่องผลงานเพลงเนี่ยเอาจริงถ้าน้องมารับงานแสดงแล้ว
งานเพลงก็ยังทำอยู่บอกไม่ทิ้ง
ที่ผ่านมาก็มีให้ติดตามมาตลอดนะคะสามซิงเกิ้ลแล้วค่ะ
ซึ่งน้องบอกว่าพี่นะคะผมเนี่ยจะทำควบคู่กันไปเลย
ยุคนี้มีงานมีเงินพี่ละครก็ทำนะคะละครก็จะเล่น
เพลงก็ยังทำอยู่นะคะปังขนาดไหน
ไปฟังน้องไรอันขวัญใจแม่เลยค่ะ
ก็ยังมีอะไรอีกมากมายหลายอย่างที่ยังไม่เคยทำแล้วก็อยากลองทำนะฮะ
ก็ไม่ว่าจะโอกาสไหนจะเข้ามาก็จะพยายามคว้าแล้วก็ทำให้ดีที่สุดครับผม
เพลงก็มีโอกาสทำเรื่อยครับส่วนละครก็จะมีเข้ามาแล้วตอนนี้
ก็ต้องลองดูว่าเราปิ๊งอันไหนมากกว่าแต่ก็อยากทำหลายอย่างนะพี่
เผื่อแบบชอบหลายอย่างรวมกันอะไรอย่างนี้ก็ทำแบบปนกันไปได้อะไรอย่างนี้ฮะ
พี่เชียร์นะคะเรื่องไหนก็เลิศนี่ถ้าเป็น comedy นะถ้าเป็นตลกน้องไลอันเขาเก่งมากนะ
เขาเป็นสายแบบว่าแบบฮาแบบเงียบอะ
แค่นี้ก็น่าเอ็นดูแล้ว ใช่ค่ะ